ตำรวจก็ได้เข้าตรวจค้นร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ

หลังจากพบข้อมูลว่าเป็นธุรกิจฟอกเงิน
ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายภูสนะ
เมืองต้นก็พบเงินสดสกุลไทยและต่างประเทศ

พร้อมกับเครื่องประดับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นอีกเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ก็ทราบว่ามีกระบวนการทำการโอนเงิน
ให้กับขบวนการค้ายาเสพติด
ทั้งเงินส่วนหนึ่งโอนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของยา
ส่วนหนึ่งโอนให้กับกระบวนการที่ทำงานขนถ่าย
จากการสืบสวนเราทราบว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มของเฮียนนท์นะครับ
ถูกนำมาพูดถึงอีกครั้งหลังถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
หลังตำรวจมีข้อมูลว่าทำหน้าที่โอนเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด
ของขบวนการค้ายารายใหญ่ข้ามชาติกว่า ห้ากลุ่ม
และหนึ่งในนั้นคือนายภูสนะสิงหนวงศ์
ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาว
ซึ่งแผนของตำรวจในวันนี้
ซึ่งเป็นของเจ๊หมิงหรือสิริการกุลวัฒน์
ภรรยาคู่กายของเฮียนนท์นั่นเอง
ทันทีที่สารอนุมัติหมายค้น
แต่วันนี้ตัวบริษัทปิดทำการ

ที่จะเปิดรับแลกเงินทุกวัน
และมีพนักงานเข้าออกหลายสิบคน

ที่ยังมีเครื่องคอมพิวเตอร์และกล้องวงจรปิด

ที่จะเชื่อมโยงไปถึงขบวนการนี้ด้วย

ก็เลยต้องดำเนินการนำข้อมูล
หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนี้

หลังจากทำการตรวจสอบแล้วก็จะได้ดำเนินการต่อไปครับ
เราก็ต้องนำไปทำการตรวจสอบก่อนครับ
ว่าเงินที่ได้ที่มีอยู่ในเซฟทั้งสองใบนี้นะครับ
ทั้งเงินและทรัพย์สินเนี่ยครับมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ก็เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายผู้ที่เป็นเจ้าของ
ก็ต้องพิสูจน์ว่าเงินนั้นได้มาโดยถูกต้อง
ตามกฎหมายอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
แต่เป้าหมายสำคัญคือตู้เซฟใหญ่ทั้งสามตู้

โดยตำรวจมีข้อมูลว่าภายในอาจมีทรัพย์สิน

ขบวนการค้ายานำมาฝากไว้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเปิดนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายพบเงินสดสกุลต่าง
รวมกว่า เจ็ดล้านแปดแสนบาท
และเครื่องประดับอีกหลายรายการ
แต่เจ๊มิงยังปากแข็งและให้การปฏิเสธ
รวมถึงไม่ขอให้การใดกับสื่อ
คำตอบนะคะคำถามเนี่ย
เราได้ตอบพนักงานสอบสวนไปแล้วนะคะ
จะไม่ขอตอบที่นี่ทั้งสิ้นนะคะ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของเจ๊หมิง
เพราะมีข้อมูลยืนยันว่าผู้ต้องหารายนี้
เปิดธุรกิจรับแลกเงินบังหน้า

ขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่

ซึ่งเจ๊หมิงจะได้รับส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดแปด ของยอดเงินที่โอน
และนอกเหนือจากเงินสดที่ยึดได้ในวันนี้
ตำรวจยังมีข้อมูลอีกว่าพบตู้เซฟอีกสองตู้
ขบวนการนี้นำไปฝากไว้กับธนาคารย่านปากเกร็ด
ซึ่งคาดว่าจะมีทรัพย์สินอีกมหาศาล
โดยเตรียมอายัดทั้งหมดและเข้าตรวจสอบในวันพรุ่งนี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน